หนุ่มคนนึงค่ะคุณค่ะขี่รถจักรยานยนต์ตามถนนอยู่ดีๆปรากฏว่า
ไปเจอตัวเงินตัวทองแล้วมันมีแก้วพลาสติกคอบหัวด้วย
เขาก็เลยหวังดีจะลงไปช่วยมันค่ะ
น้องวิ่งมาบอกว่าขอบคุณนะ
มันใช่เหรอมันใช่เหรอน้องใบตอง

ในเมื่อมันวิ่งเร็วนักเราเลยจัดภาพช้าให้ดู

ค่อยดูจังหวะที่เขาเอามือไปเอื้อมไป
วิ่งครับมาแล้วครับวิ่งมาแล้ว

กรรมการดูแล้วเนี่ยวิ่งออกข้างไปแบบนี้

ฟาวครับยังไงให้จุดโทษแน่นอน
จะ อะไรอะ

ฝากไว้แล้วกันว่าจะทิ้งขยงทิ้งขยะอะไรอย่างนี้

ก็คือสัตว์เนี่ยมักจะเกิดอุบัติเหตุ

ไม่ว่าจะเป็นหมาเอ่ยที่ติดกระป๋องบ้าง
อะไรอย่างนี้เราเจอแบบนี้เยอะค่ะ

พลเมืองดีไปช่วยเหลือถึงแม้ว่าจะดูอันตราย
พอตัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่รู้มันจะพุ่งไปทิศทางไหนอะคุณ

มาแบบคาดเดาไม่ได้คล้ายกับแมงสาบเหมือนกันเนอะ
แบบจินตนาการไม่ได้ว่ามันจะหาเราหรือมันจะออกไปจากเราอะ
คุณแมงสาบเวลามันบินน่ะคุณเดาไม่ได้เลยคุณจะหนีซ้ายหรือขวา
ยิ่งถ้าหนีมันมันยิ่งตามหานะ โอ้ใช่เหมือนเหมือนตัวนี้ไหม อันนี้ ฉันว่ามันตกใจ ใช่ภาพช้า ไอ้เนี่ยก็แบบพอได้จังหวะ วิ่ง แล้ววิ่งขาลอยเลยนะ
กี้คือแบบเหมือนจะกระโดดอยู่แล้วอะ คือมันก็คงตกใจมากแหละนะคะก็หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ก็เออถามว่าเออตกลงแล้วจะบอกไหมเล่าว่าทะเบียนรถมอไซค์มันคืออะไร โอ้โห

โฟกัสที่เรื่องของการช่วยเหลือเจ้าตัวเงินตัวทองดีกว่า

ก็คือดิฉันก็จะบอกแบบนั้นแหละตอนแรก

ถ้าเจ้าของคลิปนี้เขาใจดี

ยังไงขอบคุณติ๊กต๊อกนี้ด้วยนะคะ